คลิปนี้กันหน่อยแหม่ลีลาแม่ไม้มวยไทยของชายคนนี้
ตีอกชกลมออกลวดลายอยู่ริมถนนฮะ
เขาเป็นใครมาจากไหนทำไมมาชกลมอยู่ตรงนี้ไปดูกันหน่อย
เตะลมชกลมคุณผู้ชมสักพักเดินมาใหม่เอเอเอย่อย่อย่อ

เหมือนสังเวียนมวยแบบนายขนมต้ม
หรือว่ามันจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า

กับใครอยู่ เขาต่อยกับใครอยู่หรือเปล่า จริงสิ เนี่ยคุณ โพสต์ว่าอะไร ช้างกูอยู่ใส ช้างกูอยู่ใส
นี่เป็นจาพนมเออช้างกูอยู่ไหนนะฮะนี่คุณผู้ชมฮะเหมือนหลุดมาจากสังเวียนมวยในอดีต
ยังไงอย่างนั้นเหมือนนายขนมต้มหรือว่าเขาเป็นคนย้อนยุคมา
ถ้าอย่างนี้นายไปต้มขนมเถอะ นะฮะ
มวยไทยอยู่คนเดียวเลยนะครับคนที่เห็นคลิปนี้เข้ามาแสงความเห็นกันหลากหลายเลยบ้าง
บอกว่าท่าทางการต่อสู้เนี่ยเหมือนนายขนมต้มบ้างก็บอกว่าเขามาตามหาช้างที่หายไปหรือเปล่า
แต่ก็มีหลายความเห็นบอกว่าเขาคงเป็นคนที่มีอาการป่วยคนหนึ่งแหละ
อยากให้ญาตินำตัวไปรักษาแต่คุณดูจากท่าทางที่ธรรมัดทแมง ผมว่าเขาเป็นมวยนะ

เป็นมวย คุณดูสิเป็นจริงๆนะฮะไม่ว่าจะศอกเนี่ยไม่ว่าจะย่อเนี่ยเนี่ยไม่ว่าจะเตะไม่ว่าจะเข่าเนี่ยเป็นมวยนะฮะ น่าจะเป็นมวย
ค่ะ อ่า อ่า
ย่อย่ ย่อย่อชกชกชก
คุณปุ้ยย่อย่อย่ ย่อสายย่อถ้าสายย่อต้องวอเอเอะแล้วค่ะ